เหมือนจะมีควันหลงหลังจากเทศกาลส่งท้ายปีเก่า

เขาเห็นกันทั่วว่าคุณเนี่ย
ไปชนรถจักรยานยนต์รับจ้าง

แล้วลากใต้ท้องไปติดใต้ท้องไป
คุณไม่เห็นจริงเหรอ?
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นจังหวะไล่ตามของพี่พลเมืองดี ที่ตามไป คนขับ ไม่รู้ ไม่ เห็น นะฮะ ค่ะ โอ้เขาไม่หยุด ด้วย อะอืม
เกิดขึ้นนะครับสามทุ่มสี่สิบแปดนาทีโอ้โหวันสิ้นปีพอดีเลยสามสิบเอ็ดธันวาคม คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็พลเมืองดีที่เขาขับตามรถคันนี้ให้เนี่ยนะนะฮะคือเขาเล่าให้ฟังบอกว่าไอ้ตอนนั้นนะนะขี่รถจักรยาน
ยนต์มาจอดติดไฟแดงตามปกตินะ คือยังเห็นผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย นะครับขี่รถจักรยานยนต์
รับจ้างมาจอดอยู่ข้างๆยังยิ้มทักทายกันเลยสบตาประสานกันยังยิ้มมันอยู่เลยแป๊บเดียว
เท่านั้นแหละเสียงดังโครมหันไปดูเอ้า คนเจ็บถูกรถชนกระเด็นไปแล้วนะครับลูกค้าก็ลงไปนอนอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ลากร่างของคนเจ็บไปด้วยนะครับเขาพยายามเคาะเคาะรถนะครับให้หยุดรถลงมาช่วยแต่คนขับรถก็เร่งเครื่องหนีไป
ก็ตัดสินใจขี่ตามตามไปไกลเท่าไหร่พี่สี่กิโลกว่าสี่กิโลเมตรกว่าครับตะโกนก็แล้วกดแตรก็แล้วให้ชาวบ้านช่วยกันสกัดจับจนไปถึงช่วงใต้สะพานกลับรถที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสะพานกลับรถสวนหลวงพุทธสาธรขออภัยครับพุทธสาครนี่โอ้โหทะเบียนชัดเป๊ะ ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้น
ทีนี้แฟนผมบอกว่าเธอเธอมันหนีมันหนี ผมก็เลยคว้ามอไซค์บิดต่อเพื่อตามเขา
อยากจะฝากบอกอะไรถึงคนขับคนนั้นไหมถ้าเข้าเข้ามามอบตัวแล้วหรืออะไรยังไง ไม่
ไม่อยากคุยนะคนอย่างนี้ให้ตำรวจเขาจัดการไปเลย
คุยไปก็เสียเวลาเปล่า ขนาดคนทั้งคนคุณเหยียบไปได้ยังไง
ตำรวจสนหนองแขมระบุว่าผู้ที่ก่อเหตุมาพบพนักงานสอบสวนแล้วคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
อ้างว่าเขาไม่รู้ไม่รู้จริงว่าขับรถชนแล้วก็ทับคนนะครับ
เนื่องจากเขาเปิดเพลงเสียงดังในรถครับ ส่วนการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คุณผู้ชม
วัดไม่ได้เอาทำไมวัดไม่ได้ก็ทิ้งระยะเวลาหลายวันแล้วล่ะครับ
ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายก่อนนะครับ
ถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลังส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เนื่องจากกระดูกนั้นหักหลายแห่งครับ